ไปดูเหตุการณ์นี้เดี๋ยวให้ไปดูคลิปกันอีกรอบหนึ่ง
จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำสิบเก้าเมษายนนะคะ

มีคุณลุงท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
คุณลุงเขาก็อาศัยนอนอยู่ริมถนนข้างร้านหนังสือ
ปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนนะคะ
ผู้ชายใส่เสื้อสีดำเหมือนกับไปเตะลุง
แล้วก็อีกคนนึงที่มาด้วยกันคาดว่าเป็นสาวประเภท๒
เห็นว่าลุงมีกระเป๋าแล้วกระชากระเป๋าลุงเข้าไปเลย

ตามคดีปล้นอยู่ เฮ้ย เนี่ยแหละนั่นแหละเต็มเต็มเลย เออกระเทยกระเทยจริงๆว่ะ
คือรู้แหละว่ากระเป๋าตังค์ลงไว้ตรงไหน
คือคุณลุงแกก็นอนของแกอยู่ดีอยู่ริมถนนแบบนี้
ผู้ชายเสื้อดำอยู่ดีก็ไปเตะเขา
เตะเขาโดยไม่มีเหตุผลแล้วเดินไปเห็นไหม
แล้วคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าหันไปอีกที
เห็นคุณลุงลุกขึ้นมามีกระเป๋าไปกระชาก
แล้วผู้ชายเสื้อดำก็ไปช่วย แล้วคุณลุงเขาอายุตั้งเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะ ครับ
คุณลุงบอกว่าโอ้โหไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีก็ถูกทำร้าย
อยู่ดีดีก็ถูกชิงกระเป๋าไปแล้วในกระเป๋าก็มีข้าวของมีทรัพย์สินของลุงอะ
ลุงก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรยังไปทำกับลุงแกแบบนี้
แต่ว่าเห็นว่ามีเงินก็หลักพันอยู่เหมือนกันนะลุงคงเก็บไว้นาน
คือตอนแรกผู้ชายเสื้อฟ้าที่คาดว่าเป็นสาวประเภทสองเนี่ย
ที่เห็นเสื้อดำไปเตะแล้วเดินมาด้วยกันเนี่ย
เหมือนกับว่าจะไปดึงเขานะดึงเสื้อดำว่าเอ้ยไปเถอะ

แต่พอเหลือไปเห็นว่าที่ลุงเขาเขาเจ็บแล้วเขาพยายามจะลุกเนี่ยมีกระเป๋าอยู่
เห็นไหมเหมือนจะดึงว่าไปเถอะ แล้วพอเหลือไปมองอ้าวมีกระเป๋า
วิ่งไปเอาซะงั้นอะ เกือบดีแล้วเชียว
จะเออดีไปดึงผู้ชายอย่าไปทำร้ายลุงเกือบดีแล้วเชียว
กลับย้อนไปเอากระเป๋านะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อยนะคะที่โพสต์เอาไว้ว่าในกระเป๋านั้น ครับ
สินของคุณลุงเนี่ยที่ศูนย์ไปโดนมันทำร้ายแล้วก็ชิงกระเป๋าไปมีอะไรบ้าง
น่าจะประมาณสักห้าพัน นี่นะคะห้าพันนี่มีเงินอยู่ห้าพันอะ โอ้โห
โอ้โห ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณลุงผู้เสียหายค่ะ

ก็ไม่รู้เห็นมันมาสองคนเดินข้ามมาจากฝั่งโน้น ครับ แล้วลุงลุงกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น นั่งนั่งดูหนังสืออยู่ แล้วข้ามมา มาเข้ามาตั้งตัวไม่ติดเลยพัวผ้าพัวผ้า คือเข้ามาแล้วเขาทำอะไรลุงบ้างฮะ ตี แล้วก็เอาเงินลุงไป ตีเลย

มีสมุดแบงก์ กรุงไทยกับ ออมสินมีสมุดสวัสดิการแห่งรัฐ
มีบัตรบัตรประจำตัว ใบหนึ่งเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เนี่ยมันใกล้จะถึงวันที่หนึ่งเนี่ย
เมื่อบัตรไม่มีเราก็ไปซื้อของไม่ได้

ที่มีเงินห้าพันนี่ก็คงจะเป็นพวกเงินเบี้ยผู้สูงอายุอะไรพวกนี้
แล้วทำกับลุงได้ลงคอได้ยังไงดูคุณลุงเนี่ย
แล้วเตะแบบไม่มีเหตุผลนะคือเหมือนเตะเอามันอยู่ดีไปเตะเขาอะ
คือพวกนี้คงจะรังแก่แล้วก็แกล้งเขาไปเรื่อย
เวลาที่เดินไปตามทางแล้วเจอคนแก่คนที่ดูแล้วอ่อนแอกว่าเรา

ของจริงคงไม่กล้าอย่างนี้ท่าทางอะ
มาถึงเห็นลุงแก่เตะเลยเนี่ย
ทำไมไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจพฤติกรรมของสองคนนี้เลยจริง
จริง แต่พอเห็นมีกระเป๋าอ่าทีนี้ชิงทรัพย์ด้วยอย่างนี้เลย
ใช่ไหม คุณลุงบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สอนอนางเลิ้งค่ะล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกประสบโชค
เอี่ยมพินิษฐ์ผู้กำกับสนนางเลิ้งบอกว่าตอนนี้ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานแล้ว
แล้วก็ดูภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยรู้แล้วค่ะครับ
ว่าสองคนนี้คือใคร กำลังจะออกหมายจับนะคะ อืม ครับ
ข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนตำรวจบอกว่าไม่ปล่อยอะ
ไม่ได้นิ่งนอนใจจับตัวได้เร็วนี้น่าสงสารคุณลุงจริงค่ะ

เขาก็จะนอนอยู่ข้างทางอยู่หน้าร้านหนังสืออะไรแบบนี้
ต้องขอบคุณกล้องวงจรปิดนะยุคนี้สมัยนี้